ผู้ชมครับที่จังหวัดแพร่เนี่ยมีหนุ่มวัยสิบหกปีคนหนึ่งไปงัดตู้บริจาคของวัดนะฮะ
ได้เงินไปสามพันบาทไปตรวจสอบไปตรวจสอบมาอ้าวหนุ่มคนนี้เป็นออทิสติก
เจ้าตัวบอกว่าถูกเพื่อนบังคับให้มางัดเอาเงินแล้วก็เอาเงินไปแบ่งกัน
เนี่ยครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเที่ยงที่ผ่านมาครับ
วัดร่องแดงในพื้นที่หมู่หกตำบลน้ำชำอำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่นะครับ
มีคนไปงัดตู้บริจาคในสาราการประเรียนแล้วก็เอาเงินไปนะฮะ
สพสูงเม่นได้รับแจ้งก็มาตรวจสอบนะครับตู้บริจาคตั้งอยู่หน้าพระประธาน
ถูกงัดเอาเงินไป แล้วก็มียอดฉัดที่เป็นเหรียญก็ถูกงัดเอาไปด้วย
คาดว่าทั้งหมดเนี่ยจะได้ไปประมาณ สามพัน บาท
เห็นไหมฮะร่องรอยเนี่ยทิ้งไว้เต็มเลย
จากการสอบสวนทำให้รู้ว่าคนร้ายคนก่อเหตุคือนุ่มคนนี้
อายุสิบหกปีแต่น้องเขาเป็นออทิสติก
ตำรวจก็นำตัวไปสอบถามนะครับ
น้องบอกว่าเพื่อนบังคับให้มางัดเอาเงิน
เงินเนี่ยพอได้ไปก็เอาไปแบ่งกันนะขณะกำลังสอบสวนอยู่
ก็มีเจ้าวาดวัดร่องแดงท่านก็มานะครับ
แล้วท่านก็มาขอร้องคณะกรรมการวัดว่าอย่าไปเอาเรื่องเด็กมันเลย
เห็นแล้วก็สงสารแล้วพ่อของเด็กเนี่ยนะคุณเขียนมาสอน
ตอนนี้ป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย
คือถ้าน้องเป็นออทิสติกอย่างนี้จะโทษต้องโทษไอ้คนที่ใช้มาหลอกเขามา
มันไม่กล้ามางัดเองไง แล้วใช้น้องมา
น้องเขาเป็นออทิสติกก็ให้มางัดเอาเงินนะแล้วก็เอาไปแบ่งกันนะครับ
ทีมข่าวของเราก็เลยไปที่บ้านหน่อยนะฮะ
ไปที่บ้านของ นางสุกัลยาคำมาอายุห้าสิบเก้าเป็นคุณครูนะครับ
แล้วก็เป็นผู้ใจบุญที่ให้นายอุดมอายุหกสิบสี่กับลูกชายวัยสิบหกปีที่ไปงัดตู้บริจาคเนี่ย
อาศัยอยู่ที่บ้าน ครูสุกัลยาบอกว่าก่อนหน้านี้ ค่ะ
พ่อของน้องเนี่ยมารับจ้างทำสวนให้กับที่บ้าน มีลูกอยู่สามคนนะ
พ่อของน้องเนี่ยมีน้องคนนี้อายุสิบหกเนี่ย
เป็นลูกคนเล็กแต่เป็นออทิสติกนะแล้วต่อมารู้ว่าแม่ของน้องเสียชีวิต
ส่วนลูกอีกสองคนเขาไปมีครอบครัวแล้วครูก็เลยสงสารเพราะว่าเห็นไหม
ตัวพ่อเนี่ยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายแล้วก็เลยสองพ่อลูกนี้มาอยู่ที่บ้าน
แต่ทีนี้ตัวเด็กเนี่ยก็ไม่รู้ว่า เพื่อนหรือว่าเด็กใครอะไรยังไงแถวนั้นเนี่ย
หลอกให้ไปงัดตู้บริจาคที่วัดเนี่ยค่ะแต่เจ้าวาดท่านก็
ใจบุญฮะท่านก็สงสารท่านก็ไม่ให้เอาเรื่อง ค่ะ คุณผู้ชม